แล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
ทางคณะบดีสิริราชบอกว่าอาการดีขึ้นคืออวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้ดี
แต่ต้องจับตาดูเรื่องของปอดเพราะว่าโรคนี้มันเกี่ยวกับปอดโดยเฉพาะ
ก็ดู สองถึงสาม วันนะคะ ส่วนอาการของภรรยาผู้ว่าที่ติดด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าไม่น่าห่วงแต่ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ทีนี้สบคเขาก็มีรายงานเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันเนี่ยนะคะ
พบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สองร้อยสิบหก ราย ยอดป่วยสะสม เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
อีกทั้งยังแจ้งข่าวร้ายว่ามีนักพนันที่ชลบุรีเสียชีวิตเพิ่มมาอีกหนึ่งศพ
เขามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานนะคะ อาการเนี่ยแสดงแค่วันเดียวแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบครายงานถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผู้ป่วยใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมา สองร้อยสิบหก ราย เดินทางมาจากต่างประเทศ
เข้าสถานที่กักโรคของรัฐเนี่ยสองราย ส่วนในประเทศเราเนี่ยสองร้อยสิบสี่รายเลยนะคะ
กระจายในพื้นที่ ห้าสิบสาม จังหวัดทั่วไทย แบ่งเป็นคนไทย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย แรงงานต่างด้าว สามสิบสอง ราย
ยอดผู้ป่วยสะสมของไทยตอนนี้ก็เลยอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า รายแล้ว
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพ ก็เลยเสียชีวิตสะสมเป็น หกสิบสี่ ศพค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมาเนี่ยนะคะเป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ชาวบางละมุงจังหวัดชนบุรีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานค่ะ
มีประวัติไปเล่นการพนันที่ชนบุรี และตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สามสิบ ธันวาคมนะคะ
ขณะนั้นยังไม่พบอาการเข้าพักสถานที่กักโรคผู้ป่วย
อาการก็ไม่รุนแรงที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยาค่ะ
ต่อมาถัดมาวันเดียว สามสิบเอ็ด ธันวาคม เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบ
เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปโรงพยาบาลบางละมุง
แต่ผู้ป่วยแจ้งว่าอาการยังไม่มากขอนอนพัก
จนพบว่าในท้ายที่สุดแล้วเสียชีวิตในห้องพักค่ะ
ช่วงประมาณตีสามถือว่ารุนแรงนะคะ
อาการวันเดียวเลยเสียชีวิตเลยนะคะ

ที่ประชุมสบคเตรียมทบทวนมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
เพราะว่าที่ผ่านมาเราใช้มาตรการจากเบาไปหาหนัก
แต่กลับพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ

อีกทั้งยังลักลอบมั่วสุมผิดกฎหมาย

จนกระทั่งขีดความสามารถด้านการแพทย์และสาธารณสุขลดลงจำนวนมากค่ะ
ตอนนี้เลยต้องเตรียมออกประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะ
ก็คือตากนนทบุรีปฐุมธานีพระนครศรีอยุธยา
สระบุรีลบบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนครนายก
กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เพชรชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว
สมุทรประการจันทบุรีชนบุรีตราดระยองชุมพรระนองและกรุงเทพ
เพื่อจะยกระดับมาตรการในการควบคุมเข้มงวดนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีการนำเรียน
นายกรัฐมนตรีถ้าเห็นชอบจะลงนามประกาศให้มีผลบังคับใช้ในวันจันนี้เลยค่ะ
สี่ มกราคม เพื่อให้ประชาชนเตรียมตัว ย้ำว่าไม่จำเป็นต้องกักตุนนะคะ
แต่เป็นการควบคุมให้ผู้ที่ไม่ร่วมมือทำตามให้มากที่สุดเท่านั้น และยังไม่ใช่การล็อกดาวน์
รวมทั้งอาจจะไม่มีการประกาศเคอร์ฟิวค่ะ เพราะที่ผ่านมามีคนตั้งใจกระทำความผิด
แต่ว่าคนเดือดร้อนเนี่ยกลายเป็นคนปกติที่ต้องลำบาก และก็มีผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมากด้วย
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ ถึงแม้จะมียาแรงใช้ตรงนี้ขึ้นมามากมาย
ก็ไม่สามารถจัดการกับคนที่ส่อเจตนาในการที่จะทำที่ไม่ถูกต้อง
แต่คนที่เดือดร้อนกลายเป็นคนดีๆของเราพวกเราเองอันนี้คนที่ทำสัมมาอาชีพ
นอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้าไปทำงานลำบากลำบลกันทั้งหมด
การที่เราจะต้องขับเคลื่อนมาตรการที่เข้มขึ้น ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันจันทร์หรือไม่
นี่ครับเดี๋ยวรอท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคเป็นผู้พิจารณาคำสั่งและลงนามขึ้นมา
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
ก็มีการเปิดเผยถึงอาการของนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการสมุทรสาครผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
จากการติดตามอาการในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพบว่าอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
ระดับออกซิเจนในเลือดดีขึ้น ส่วนการทำงานหัวใจไตและปริมาณปัสสาวะปกติ
ตอนนี้ยังคงต้องให้ยานอนหลับและปรับท่านอนในท่าคว่ำเพื่อให้กระบวนการไหลเวียนออกซิเจนในเลือดนั้นดีขึ้นค่ะ
ในวันนี้จะปรับเปลี่ยนท่านอนให้เป็นท่าปกติดูการทำงานของปอดว่ามีการฟื้นตัวดีหรือไม่
จากนั้นต้องติดตามการทำงานของปอดไปอีก สองถึงสาม วัน ก็คาดว่าน่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้
ถือว่าแนวโน้มดีนะคะ วันที่สามมกราคมก็จะประเมินอาการชัดเจนอีกครั้ง
ถ้ามีอาการดีขึ้นก็ต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์เพื่อรอดูอาการ
ส่วนเรื่องการให้ยารักษาถ้าเนื้อปอดทำงานได้ดีก็ลดปริมาณยาลง
ฝึกให้หายใจด้วยตัวเอง และคาดว่าภูมิคุ้มกันร่างกายของผู้ว่าสมุทรสาครจะค่อยๆเริ่มทำงาน
ต่อสู้กับไวรัสในสัปดาห์ที่สองค่ะส่วนทางภรรยาของท่านผู้ว่านะคะ
ซึ่งรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสมุทรสาครตอนนี้มีไข้ต่ำอาการไม่น่าห่วง
ไม่มีอาการหอบเหนื่อยแต่ก็ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเช่นกันค่ะ ค่ะ
มาตรการที่จะใช้ทั่วประเทศนะคะต้องติดตามนะคะ
สบคจะมีการประกาศอีกครั้งค่ะในช่วงวันจันทร์นะคะ